ไปดูบรรยากาศกันหน่อยกันแล้วกันครับที่โคราชครับ

ใช่ครับแต่เขาคาดการณ์กันว่าเดี๋ยวอีกวันสองวันนี้รถน่าจะแน่นนะครับ
ในพื้นที่ตัวเมืองโคราชครับก่อนถึงทางยกระดับนครราชสีมา

เป็นจุดตัดทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองถนนมิตรภาพ
กับทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สามศูนย์สี่ ครับ
รถเริ่มมากขึ้นแล้วโดยเฉพาะฝั่งขาขึ้นไปยังอีสานนะครับ
ประชาชนทยอยเดินทางกลับภูมิลำเนาล่วงหน้า
ก่อนเทศกาลสงกรานต์ก็คือสัปดาห์หน้า
แล้วก็ลากยาวไปเสาร์อาทิตย์ สิบหก สิบเจ็ด ด้วยเนี่ยนะฮะ
คุณผู้ชมครับบรรยากาศตอนนี้ก็รถเริ่มวิ่งได้อย่างคล่องตัวนะครับ
ในขณะที่กรมทางหลวงคาดการณ์ว่าปริมาณการจราจรขาออกจากกรุงเทพ
บนทางหลวงสายหลักและมอเตอร์เวย์ สิบ เส้นทาง
ช่วงระหว่าง สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด เมษายนนี้
จะมีรถสัญจรกว่า เจ็ด ล้านคันครับ
มากกว่าสงกรานต์ปีที่แล้ว ห้า
เพราะว่าปีที่แล้วเรายังอยู่ในช่วงของโควิด

คาดการปริมาณการจราจรขาออกจากกทมจะสูงสุด

เป็นวันทำงานสุดท้ายของหลาย ๆ ท่าน
แต่บางคนก็เริ่มลาแล้วใช่ไหมฮะ
คือบางคนแบบไปก่อนดีกว่ากลัวรถติดไง
ใช่ครับ แต่อีกหลายคนก็คือรอกลับบ้าน สิบสอง เมษายนนะ
วันนั้นเขาคาดการณ์ว่าน่าจะมีรถแน่นประมาณ หกแสน คัน

กว่า หกแสน คันเช่นเดียวกันนะครับ
ดังนั้นเพื่อเป็นการหลีกเลี่ยงปัญหารถติดครับ

สามารถไปตรวจสอบเส้นทางได้ครับ

ขอให้ทุกท่านเดินทางโดยปลอดภัยนะครับ
เขาบอกเดือนนี้หลายคนน่าจะวางแผนการลากันแบบ
อุ้ยคำนวณใหญ่เลยเพราะว่าวันหยุดมันเยอะ ใช่
หยุดแบบปิดท้ายปิดหลังลาก่อนลาหลังอะไรแบบนี้นะคะ